คุณผู้ชมฮะที่มหาสารคามเออเราเล่าอีกข่าวหนึ่งก่อนนะครับ ค่ะ

คนร้ายผมยาวใส่ชุดดำขโมยรถจักรยานยนต์ที่เจ้าของจอดไว้หน้าบ้าน
แล้วก็ลืมถอดกุญแจไว้นะฮะ
คนร้ายเนี่ยเอาไปหน้าตาเฉยแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหคุณผู้ชมก่อนก่อนตำรวจจะไปจับ
อะไรจับได้ก่อน วงจรปิด นะครับเอาไปดูภาพกันนะครับอะไร วงจรปิดเออ

วงจรปิดจับภาพท่านได้ชัดเจนเลยนะครับ
นี่ฮะเจ้าของรถจักรยานยนต์
เวฟร้อยไอสีน้ำเงินขาวทะเบียน สี่กไก่จจาน เก้าหนึ่งห้าแปด ชช้างบใบไม้ผู้เสียหาย
นำคลิปจากวงจรปิดมาโพสต์ไว้ในโซเชียลระบุว่า

ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เค็งอ่างศิลา
แล้วก็ติดแฮชแท็กรถหายนะครับ

จะเป็นทางเฟซบุ๊คก็ได้หรือแจ้งตำรวจสพแสนศุกร์ก็ได้

หากไม่ดูเป็นการรบกวน

ในคลิปอย่างที่เห็นเลยคนร้ายนะ

ตอนแรกผมเอ๊ะผู้หญิงหรือผู้ชายนะคุณนะ
ดูสิฮะผมยาวใส่ชุดดำ

องดูซ้ายขวาก่อนตรงมาที่รถจักรยานยนต์

หลังหนึ่งที่หมู่หนึ่งริมถนนอ่างศิลาบางแสน

โอ้โหจ๊ะเอกับมอเตอร์ไซค

ใช้เวลาก่อเหตุคุณไม่ถึงครับ
ไม่ถึงยี่สิบวินาที

กล้องวงจรปิดแป๊บเดียวเองนะครับ
ปู่ของเจ้าของรถที่ถูกขโมยไป
เล่าให้ฟังว่าปกติรถจักรยานยนต์จะจอดตรงนี้สองคัน
แต่อีกคันเมื่อคืนไปจอดบ้านย่า
ก็เลยจอดไว้คันเดียวที่หน้าร้านนี้นะครับ
ช่วงเกิดเหตุคือเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ
เนื่องจากหลานลืมถอดกุญแจออกจากรถจักรยานยนต์
คนร้ายคงสบโอกาสแล้วฮะ
สตาร์ทรถได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ขับหนีไป

ฝากตำรวจในการจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้ด้วยนะครับ
ไม่เห็นรถก็สงสัยก็ถามเขาเหมือนกัน
ปกติจะจอดสองคันของหลานทั้งสองคน
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาเอามาคันเดียวอีกคันหนึ่ง
จอดไว้บ้านแม่อีกคนนึง อีกอีกบ้านหนึ่งอ่า
ก็ไม่เห็นก็เลยสงสัยก็เลยถามเขา
ถึงรู้ว่าหายแต่เห็นหน้าตาชัดเจน
เดินมาจากทางด้านเซเว่น
แล้วก็เลยเลยพอดีรถลูกสาวจอดอยู่หน้าบ้าน
คันรถยนต์เดินอ้อมท้ายแล้วขึ้นมา
พอดีกุญแจมันคาอยู่เขาลืมเก็บ
ตอนนี้แจ้งความไว้กับตำรวจสพแสนศุกร์แล้วนะฮะ

ก็เอาไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจตามจับกลุ่มได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ